เรื่องราวของวัดพระธรรมกายนะครับได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ
รวมทั้งโลกโซเชียลเองก็มีการออกมาพูดคุยกันกับเรื่องนี้อย่างกว้างขวางนะครับ
ล่าสุดครับทางวัดพระธรรมกายมีการผุดโครงการใหม่ขึ้นมาครับ
ตั้งแต่เป็นคดีความขึ้นมาเราก็จะเห็นว่าทางวัดพระธรรมกายรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาเองก็มีการเคลื่อนไหวนะครับ
โดยใช้ช่องทางของโลกโซเชียลเป็นสื่อเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย
รวมถึงเป็นการชี้แจงประเด็นอาการอาภาษณ์และก็ข่าวลือต่างๆของวัดครับ
เราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อ พระธรรมชโยครับให้กับลูกศิษย์เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงพลังสนับสนุน
นอกจากนี้ยังทำการล่ามรายชื่อเพื่อร้องขอความเป็นธรรมต่อประธานาธิบดีของสหรัฐก็คือนายบารักโอบามา
ซึ่งเรื่องนี้พระสนิทวงศ์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกาย
ได้มีการชี้แจงแล้วว่าเป็นกลุ่มของลูกศิษย์คนไทยที่อาศัยอยู่ในสหรัฐที่ต้องการจะปกป้องความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย
จึงรวมกันล่ามรายชื่อก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ตามประชาธิปไตยเพราะกลุ่มคนนั้นก็เป็นพลเมืองของสหรัฐ
เขาจึงทำการเรียกร้องขอความถูกต้องไปยังผู้นำของประเทศได้ครับ
ลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยมีทั่วโลก
เมื่อเขาเห็นความไม่ยุติธรรม มากระทำกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี้
เขาก็มีความน่ารักนะฮะมีความห่วงใย แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ แสดงออกโดย สุภาพ

ลูกศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็น
เป็นชาวอเมริกันนะเป็นชาวไทยที่ได้รับ American citizen แล้ว ก็เป็นชาวอเมริกันไปแล้วเนี่ยที่รัฐฟลอริ
เขาก็ถือว่าผู้นำประเทศเขาคือประธานาธิบดีสหรัฐ ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปยังผู้นำประเทศของเขาเอง
มาที่เมืองไทยด้วย ก็เป็นการแสดงความรู้สึกแล้วก็แสดงความคิดเห็นจาก ชาวอเมริกันนะ
ที่เขาดำเนินการกันเองเพราะเห็นถึงความอายุติธรรมในประเทศไทย
กรณีที่เจ้าหน้าที่เองเนี่ยกระทำโดยไม่ยุติธรรมต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย
จากเรื่องนี้นะครับทำให้ล่าสุดทางวัดเองก็มีการผุดโครงการขึ้นมา
โดยวันนี้ก็มีการอบรมการใช้โปรแกรมไลน์ไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
โดยระบุว่าอานิสงฆ์จะมีฤทธิ์ด้วยนิ้วที่คีย์ข้อความด้านดี
อย่างไรก็ตามครับทางวัดก็มีการอธิบายนะครับว่าโครงการนี้เป็นการเปิดบูธสอนการแก้ไขการใช้โทรศัพท์อย่างมีประสิทธิภาพ
นอกจากนี้กองทัพนักเผยแพร่ซึ่งเป็นชื่อที่ทางวัดเรียกคนที่มาอบรม
ยังต้องทำการบ้านหัดสวรรค์ด้วยรวมทั้งเสาโอสิบสามแล้วก็สภาธรรมกายสากลด้วยครับ